อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนเทพรัตนะ

หลายคนก็เป็นอุบัติเหตุธรรมดาหรือเปล่า
แต่ว่ามันไม่ธรรมดาเพราะมีรถย้อนสอนมา
คำถามคือย้อนสอนมาขนาดนี้ได้ยังไง

คือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะขับไปเรื่อย

และมาในช่วงที่รถกระบะแซงขวาขึ้นไปพอดี

ประสานงากันเต็มดูอีกครั้งนะคะ

รถสีดำค่ะพุ่งมาแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ถนนบางนาตราด
หลังจากเกิดเหตุปุ๊บคนขับรถสีดำที่ย้อนสอนมาลงมาจากรถ
ค่ะเนี่ยคนนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
แล้วเขาบอกว่าผมไม่ได้ขับย้อนสอนนะ
ผมไม่ได้ขับย้อนสอนผมไม่ใช่คนแถวนี้
ผมไม่รู้เส้นทางเขาบอกแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
จากภาพจะเห็นได้ว่ารถสีดำคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะขับย้อนสอนมาเลยนะคะ
และสรุปสุดท้ายมาชนกับรถกระบะ
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสามราย
ทั้งหมดถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจุฬารัฐ สิบเอ็ด
เจ้าของรถกระบะคันที่แซงขึ้นมาสีบรอนเงินเนี่ยนะคะ
และภรรยาตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังต้องรอดูอาการอยู่ในโรงพยาบาล
ส่วนเจ้าของคลิปอาการปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ

พบว่ารถสีดำที่ขับสวนเลนมา
คนขับที่บาดเจ็บเล็กน้อย
และบอกว่าไม่ได้ขับสวนเลนผมไม่รู้ทาง
ชื่อว่านายอำนวยอินทชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ไปฉลองงานเลี้ยงกับเพื่อนมาก็ดื่มแหละ

คือดื่มตั้งแต่เย็นจนถึงเกือบเช้าอะค่ะ
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าขับรถมาชนคู่กรณีได้อย่างไร
หลังส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
สิ่งแรกที่ตำรวจต้องทำเลย

คือต้องตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด
หลังจากนั้นรวบรวมพยาหลักฐานดำเนินคดีต่อไปเนี่ย
โฉมหน้าของคนที่บอกว่าไม่รู้ทางนะคะ